ก็มีเรื่องที่อุดรธานีเหมือนกันคุณผู้ชม
คือคราวนี้ค่ะคุณยายร้องห่มร้องไห้
คือมีหลานอยู่มสามแล้วหลานไม่ยอมไปโรงเรียนไม่ยอมไปสอบ
ยายก็กลัวว่าหลานจะเรียนไม่จบร้องห่มร้องไห้
ยายไปบอกตำรวจทำยังไงดีตำรวจ
หลานฉันน่ะไม่ไปโรงเรียนนี่เหมือนสุพรรณเลย
ที่อุดร ตำรวจมาค่ะ แล้วพูดเกลี้ยกล่อมนิดเดียว ตำรวจตำรวจมาไหม
หลานรีบลุกคือแต่งตัวไปโรงเรียนเลย
ที่สถานีตำรวจภูทรชัยวานนะคะ
ก็ระบุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกเหตุการณ์นี้
มันเพิ่งเกิดขึ้นเลยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองหกสิงหาคม
ตอนนั้นเนี่ยดาบตำรวจสุเวศศรีศุกร์ซึ่งเป็นตำรวจสายตรวจ
เขาก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าโรงเรียนร่มกล้าว๒
จู่คุณยายเดินร้องห่มร้องไห้มา
ไห้ฟูมฟายเลยล่ะฮะมาหาตำรวจ
ตำรวจก็นึกว่ายายยายเป็นอะไรตกใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะยายก็บอกว่าหลานยายเรียนอยู่ชั้นม
ที่โรงเรียนชัยวานวิทยาวันนี้มันไม่ยอมไปสอบเลย
ยายกลัวว่าหลานจะเรียนไม่จบอยากให้ตำรวจเนี่ยไปเกลี้ยกล่อมมันหน่อย
อันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือหลังจากตำรวจเกลี้ยกล่อมแล้วนะคะ
ตำรวจเกลี้ยกล่อมแล้วตำรวจบอกว่านั่งดีบักฮำน้อย
เดี๋ยวลุงจะขับค่อยไปส่งที่โรงเรียน
อันนี้ในเฟซบุ๊คที่มีการเผยแพร่กัน

ถูกต้องค่ะทีนี้คือตำรวจคนแรก
ก็ต้องชวนดาบตำรวจจเด็ดเพชรวิชิตไปด้วยกัน
ไปช่วยกันหน่อย ใช่ตำรวจจะเด็ดนี่คือเด็ดจริงนะคุณผู้ชม
พอไปถึงบ้านปั๊บเจอหลานของคุณยายมสามเนี่ยนะ
นอนสบายใจเฉิบอยู่บนที่นอนเลย
ดาบก็เลยปลุกให้ตื่นอ้าตื่นบักหำหน่อยเอ้ยตื่นตื่นแล้วก็เกลี้ยกล่อม
ทีนี้ก็อบรมนิดหน่อยมันมีประโยควักทองของคุณตำรวจไง
คือตำรวจบอกว่าฐานของตึกคืออิด
ฐานของชีวิตคือการศึกษาเด้อ
นี่แบบนี้เลยแล้วก็บอกว่าหนูต้องพยายามฝืนเรียนให้จบ
เพราะว่าวุฒิการศึกษาเสมือนเป็นใบผ่านทาง
สำหรับที่จะไปต่อยังที่ต่างเปรียบเหมือนค่าโดยสาร
หากไม่มีก็ไปไหนมาไหนลำบาก
เนี่ยตำรวจบอกแบบนี้แหละ เท่านั้นแหละ
เลยกลายมาเป็นภาพนี้ค่ะ เด็กคิดได้
ใช่รีบลุกขึ้นแต่งตัวเลยนะ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์คุณตำรวจไปโรงเรียนแต่โดยดี

เป็นภาษาอีสานนะภาษาถิ่นนะ ใช่
คุณอาริยาคงพูดพูดอีสานไม่เป็น พูดแปลงๆหน่อยคุณผู้ชม

หากอาการทางใจผมดีขึ้นแฮชแท็กผมสิบึนไปโรงเรียนดอกหนา
แต่อันนี้มันเป็นประโยคในเพลงฮิตไงคุณ
เพลงฝากใบลาของคุณเนยพัศวรรณ
เพราะว่าท่อนนึงเนี่ยคือเขาก็ร้องไว้ว่า
เขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล
แล้วฝากเพื่อนไปให้คุณครูว่าหนูขอลา
หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูซีบึนไปโรงเรียนดอกหนา ครับ

ว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงไม่อยากไปโรงเรียน
ไม่อยากไปสอบมีปัจจัยมีอะไรหรือเปล่า

ใช่แต่แหมคุณตำรวจทำทุกหน้าที่จริงเลยนะ